เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
ไปดูเหตุฆ่าโหดยกครัวพม่าสี่ศพนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายค่ะคุณผู้ชมก่อเหตุฆ่ายกครัว
พ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคน
คนหนึ่งน้องอายุสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งอายุสี่เดือนเท่านั้น
ซึ่งน้องอายุสี่เดือนคือตายคาอกแม่เลยค่ะ
คนร้ายลักษณะการก่อเหตุคือเข้ามาตอนที่ทั้งครอบครัวเขานอนหลับกันอยู่
ใช้อาวุธเป็นไม้ค่ะคุณผู้ชมไม้หน้าสาม
ความยาวสัก ประมาณ หนึ่ง ฟุต หนึ่งเมตร ไม่จัดละ ทำเต็ม ที่เลย
แล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นไม้ที่มีตะปูติดอยู่ด้วยค่ะ
นี่จุดเกิดเหตุนะคะเอามากระหน่ำตีตอนที่ครอบครัวชาวพม่า
ซึ่งเป็น คนงานเฝ้าไร่อ้อยอยู่ที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตอนที่เขาหลับกันอยู่ มากระหน่ำตีตาย ค่ะ
โดยที่เขาเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวคือไม่ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นเลยนะคะ
น้องอายุสี่เดือนพ่อแม่ตายคาที่เลย
ส่วนน้องอายุสี่ขวบพอเห็นคนร้ายเข้ามาพยายามที่จะวิ่งหนี
แต่ไม่พ้นค่ะคนร้ายใช้อาวุธคือไม้นี่แหละไปกระหน่ำฟาดหัวน้องนะคะ
จนน้องเนี่ยตายแล้วก็ผลักน้องตกน้ำ
น้องไปเจอศพในเบาะน้ำนะครับคุณผู้ชม
ล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองนะคะวันนี้ลงพื้นที่ไปกับนักข่าว
ไปสองจุดด้วยกันจุดแรกก็คือบ้านของผู้ตายจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
จุดที่สองบ้านของคนร้ายถามว่าคนร้ายเป็นใคร
หลังจากที่เกิดเหตุคือสักประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ไปสอบถามน้องสาวของผู้ตายน้องสาวของผู้ตายให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือครอบครัวพี่สาวเนี่ยไปมีปากเสียงกับ
เป็นคนงานเฝ้าไร่อ้อยคือเป็นเพื่อนกัน คนงานด้วยกัน
คนงานร่วมสัญชาติเดียวกันสามคนแล้วคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนงานร่วมสัญชาติก็คือเป็นชาวพม่านี่แหละ
ขู่ครอบครัวของเหยื่อบอกว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
แล้วพอมาไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้
เร่งรัดให้พนักงานสอบสวนเก็บรวบรวมหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
ส่วนเรื่องของการสอบสวนสั่งการให้พันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากควบคุมดูแลคดีนี้นะคะ
กำชับให้ดำเนินการอย่างรัดกุมเพื่อออกหมายจับคนร้ายให้ได้ภายในวันนี้
นอกจากนี้ค่ะได้ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งไทยแล้วก็ฝั่งพม่า
บอกว่าให้เร่งรัดจับกลุ่มคนร้าย
เนื่องจากการก่อเหตุเนี่ยเป็นไปอย่างโหดเยี่ยมเลือดเย็นต้องรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะฮะ
ส่วนคนร้ายคาดว่าน่าจะมีด้วยกันสามคน
ก็เป็นชาวพม่านั่นแหละค่ะก็คือนายสวยนางมุ้ยเป็นภรรยาของนายสวย
แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนของนายสวยคาดว่าน่าจะเป็นชาวโรฮิงญา
ตอนนี้ชุดสืบสวนทราบว่าได้หลบหนีไปซ่อนตัว
ข้างตลาดริมเมยห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ไกลสักประมาณสี่กิโลเมตร
ทั้งสามคนตอนนี้คือไม่กล้าไง
ไม่กล้าข้ามไปพื้นที่ฝั่งจังหวัดเมียวดี
เพราะกลัวว่าจะถูกทางการของพม่าจับตัว
ตอนนี้เพราะว่าตำรวจได้ประสานกับทางการพม่า

เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกแมนรัตนประทีป
ผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากบอกว่า
ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองฝั่งพม่าแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอตัวสามคนร้ายเนี่ย
ให้ส่งตัวกลับเข้ามาฝั่งไทย
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้น

ค่ะ ก็ลักษณะการก่อเหตุค่อนข้างโหดเหี้ยม
ก็น่าจะมีความแค้นกันด้วยนะคะ